อีกหนึ่งเรื่องมีกระแสขึ้นมาอยู่ในโลกโซเชียลนะคะ
สำหรับสาวคนหนึ่งเป็นสาวสวยใช่ละ
เขาอาบน้ำกระโจมอกอยู่ในกลางถนน
ช่วงนี้หน้าฝนไงมีน้ำขังเยอะนะคะ

เฮ้ยประท้วงน้ำมันขังขนาดอาบน้ำได้
ล่าสุดมีความคืบหน้าเรื่องนี้แล้วล่ะค่ะ
นายกอบจตากนะคะนายนัทธวุฒิทวีเกื้อกูลกิจ
ก็สั่งการให้ฝ่ายช่างนำรถเกรดรถบด
แล้วก็รถบรรทุกไปซ่อมปรับเกรดลงหินคลุกถนน
สายบ้านต้นพึ่งบ้านตีนธาตุตำบลพระธาตุอำเภอแม่ระมาด
หลังจากที่ชำรุดอย่างหนักตลอดสายระยะทางประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรนะคะ
โดยก็จะใช้เวลาซ่อมประมาณสามวันค่ะขณะที่นายวิทยากาวงนะคะ
สมาชิกอบตพระธาตุบอกว่าถนนสายนี้เนี่ย
องค์การบริหารส่วนจังหวัดตากเป็นผู้ดูแล
ไม่ได้ซ่อมมาเป็นปีแล้วซึ่งการซ่อมแซมครั้งนี้ก็ดีต่อการสัญจร
เกษตรกรกำลังลากข้าวโพดจะได้สะดวกค่ะ ซึ่งอีก สองสาม วันที่วัดใกล้ๆก็จะมีงานบุญด้วย
เมื่อซ่อมเสร็จนะคะคณะศรัทธาจะได้มาทำบุญสะดวกยิ่งขึ้น
ส่วนดาบตำรวจบุญยิ่งอ่วมวิทยาตำรวจตชดสามสี่ห้าแม่ระมาด
ทนเห็นความลำบากของเด็กนักเรียนไม่ไหวเนี่ยก็ได้นำรถปิกอัพส่วนตัวใส่หินไปถมหลุม
กลับถูกผู้นำท้องถิ่นเพ่งเล็งหาว่าทำเกินหน้า
เลยทำให้หมดกำลังใจก็ยังคงเก็บตัวเงียบนะคะ
ซ่อมถนนครั้งนี้เนี่ยเล่าย้อนกันไปหน่อยเผื่อคุณผู้ชมยังไม่ได้ติดตาม
กุศลตระกูลพัฒน์อายุ ยี่สิบห้า ปี เป็นเด็กสาวชาวกะเหรี่ยงค่ะ
คือชาวเน็ตฮือฮามากเลยนะตอนแรกโอ้โหผู้หญิงอาบน้ำเป็นยังไง
ตามหาไปก่อนปรากฏว่าน้องปาล์มเนี่ย
เขามีชื่อน้องปามี่ด้วยนะเขาเป็นกระเทยแปลงเพศนะคะ
โพสต์รูปอาบน้ำกลางถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อ

แต่ว่าดูแล้วก็เจ็บจี๊ดทันทีเลยค่ะ
สมาชิกบนโลกโซเชียลก็ไปชื่นชมเธอเป็นจำนวนมากนะคะ
เหนือจากความสวยแล้วก็เป็นไอเดียที่โอกออกมากล้าทำประท้วงแบบนี้

ที่ไม่เข้าไปดูแลความทุกข์สุขของชาวบ้าน
จนทำให้นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว
ผู้ว่าราชการจังหวัดตากทราบเรื่องถึงกับรีบสั่งการ
ให้นายวาทิศปัญญาคมในอำเภอแม่ระมาด
เจ้าของพื้นที่เข้าไปประสานทันที
แล้วก็ทราบว่าถนนสายนี้อยู่ในความรับผิดชอบของอบจจังหวัดตากค่ะ